สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นนี้ค่ะเย็นฝนตกรถติดแบบนี้จะเจอกับพลอยพิมรจิตเอื้อวงชัยนะคะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศฝนจะตกโปรยปลาย
แต่ว่าบอกเลยว่าเรื่องการเมืองในโลกโซเชียลเนี่ยกำลังร้อนระอุหนักมากนะคะ
อย่างล่าสุดค่ะคนในวงการบันเทิงของเราอย่างปั้นจันปรมะเองนะคะ
คล้อยหลังการโหวตนายกผ่านมาเพียงไม่ทันไร
นักแสดงหนุ่มปั้นจันปรมะก็ได้มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องการสืบทอดอำนาจแบบดุเดือด
บอกว่าคนที่มาด่าคอสชสืบทอดอำนาจแล้วนักการเมืองทั้งหลายนี่มันยังไง
อย่ามาบ่นมากให้กลับไปทำมาหากิน

ไม่ใช่กินเหล้าปาร์ตี้มันทุกคืน

และด้วยอนุภาพอันทรงพลังของโซเชียลนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คนไม่เห็นด้วยกับคุณปั้นจันตามไปถล่มเละเลย
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าอยากให้เคารพความเห็นต่าง
เกิดเป็นแฮชแท็กเซฟปั้นจัดสนั่นทวิตเตอร์ขึ้นมานะคะ
แม้แต่สอสอพักพลังประชารัฐอย่างมาดามเดียเอง
ก็ยังออกมาปกป้องด้วยเหมือนกัน
และกระแสต้านยังบานปลายนะคะถึงขนาดพากันแบนผลงานของปั้นจัน
ที่กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เข้าฉายเร็วนี้
ลามไปจนถึงไอจีของเอสเตอร์นางเอกของเรื่องค่ะ
ลงรูปโปรโมทหนังก็ยังพลอยโดนด่าไปด้วย
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐเองนะคะก็ได้ติดต่อไปยัง
บริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์เรื่องสองปียินดีคืนเงิน
ก็ได้คำตอบว่าตอนนี้ขอดูสถานการณ์วันต่อวันก่อน
ในเพจของหนังเองก็มีคอมเมนต์ค่อนข้างรุนแรง

ยืนยันว่าเนื้อหาของหนังไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
และยังกำหนดฉายเหมือนเดิมยี่สิบมิถุนายนนี้นะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวของปั้นจันก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน
ตอบคำถามลำบากปั้นจันก็ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ในตอนนี้นะคะ
ส่วนสเตตัสต้นเรื่องปั้นจันลบออกไปแล้ว

ซึ่งเป็นผลพวงมาจากเรื่องการเมืองอีกหนึ่งคน

ถูกเข้าใจผิดเมื่อชาวเน็ตบางรายค่ะ
จำใบหน้าของเธอสลับกับพี่อู๋หารุทัย
แถมยังเอาชื่อและใบหน้าของเธอไปโยงประเด็นทางการเมือง
ถูกต่อว่าด่ากันแบบหยาบคายเลยทีเดียว
ซึ่งเจ้าตัวก็เลยขอระบายผ่านสื่อสักหน่อยว่า

ว่าก่อนจะตำหนิหรือแสดงความคิดเห็นอะไร

จะได้ด่าไม่ผิดคนนะคะ

แต่ว่าก็ยังพยายามคิดบวกว่า
ไม่เป็นไรมันคงเหมือนรุ่นแม่เราที่แบบเขาจำสลับกัน
ช่วงนั้นการเมืองก็รู้สึกดูเดือด ร้อนแรง
ตัวพี่เองเนี่ยกับพี่อุ๊เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะเราเรา
เรามีวิธีการแสดงออกทางความคิดต่างกัน
เพราะพี่ก็แก่กว่าพี่อู๋ตั้งสิบปีนะ
ก็คือแบบพี่จะไม่ค่อยโพสต์การเมือง

ยุสิบสี่สิบห้าไปอยู่